ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเขาก็ทำพิธีเสี่ยงทาย
ว่าฝนจะตกน้ำจะมีมากน้อยขนาดไหน
นั่นก็คือพิธีเสี่ยงทายนางด้งทำนายฟ้าฝนสำหรับครั้งนี้
ก็สืบทอดกันมานานกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
เขาบอกว่าแม่นทุกปีเลยนะ
ต้องตามฤดูกาลมีฝนมากฝนน้อยฝนแรงหรือเปล่านะครับ
ซึ่งเป็นประเพณีโบราณของหมู่บ้านที่สืบทอดกันมานาน ห้าสิบถึงหกสิบ ปีครับ ครับ
โดยการเสี่ยงทายนางด้งเนี่ยนะฮะชาวบ้านก็จะเลือกแม่ม่ายสูงวัยในหมู่บ้าน
คนมาเป็นคนถือกระด้งเสี่ยงทาย
ซึ่งใช้กระด้งสองใบประกบกัน
แล้วก็ภายในกระด้งก็ใส่ดอกไม้ใส่ทูบเทียนเงินแล้วก็เหล้าขาว
นำไม้ไผ่มาประกบมัดขนาดกระด้งเป็นสี่มุม
เป็นด้ามให้ถือได้นะครับแล้วก็มัดเชือกอย่างแน่นหนา
จากนั้นก็เริ่มทำพิธีกันครับ
ด้งทั้งสองท่านนะฮะก็จะถือด้ามไม้ไผ่ไว้คนละฝั่ง
พ่อครูปราชชาวบ้านประกอบพิธีอันเชิญเทวดามาสิงสถิตในพิธี
ชาวบ้านก็ร่ายรำวนรอบนางด้งที่นั่งกับพื้น
พอกระด้งเริ่มพลิกไปพลิกมา
ด้งก็จะลุกขึ้นเดินไปหาหลักไม้ไผ่ที่เสียบไว้คนละมุม
ทิศตะวันตกและทิศตะวันออก
ซึ่งทั้งสองหลักนั้นมีกระดาษเขียนคำว่าฝน
กับอีกแผ่นหนึ่งเขียนคำว่าแร้งเสียบเอาไว้นะครับ
เสี่ยงทายของนางด้งจะมีขึ้นสามครั้ง
หากนางด้งไปเสาไหน สองใน สาม ครั้ง
การเสี่ยงทายก็เป็นผลดังตามนั้นนะครับ
โดยในปีนี้นางด้งไปที่เสาฝนหนึ่งครั้ง
แล้วก็ไปที่เสาแร้งสองครั้ง
ก็ทำนายว่าปีนี้อาจจะแรงอาจจะน้ำน้อย

เขาบอกว่าแม่นทุกปีเลย
เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมานานนะฮะ

ส่วนใหญ่ก็จะประกอบพิธีแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เคยเห็นนะครับเด็กก็ยังมีประเพณี
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ายังมีการสืบสารประเพณีแบบนี้อยู่นะครับ